ภาพช้าครับพยายามจะ ต่อยหมัดชุดครับแล้ว
จังหวะบวกด้วยศอกกลางศีรษะปั้งเข้าไปครับ
โอ้โหน่าจะโดนหน้าบริเวณ ศอกพอดีเลยครับ
แล้วเดินหน้าพยายามจะแลกนี่ครับพยายามจะทุบเข้าไปอีก
ดักเสียบด้วยซ้ายแล้วทุบด้วยกำปั้นขวา
มาดูภาพช้าครับจังหวะต่อยหมัดขวา
เป๋ลงล่างบ้างครับแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
แล้วนี่ครับจังหวะตัดล่างเขาจริงครับ

แต่ทางด้านเพชรชิงชัยได้นับมาตั้งแต่ยกแรกตุนเอาไว้
แต่ทางด้านต่วนเป๋ก็พยายามจะทวงคืนในยกที่สองและสามครับ
พยายามจะเร่งพยายามจะเร่งเกมแล้วครับส่วนเป๋
ทิ้งด้วยหมัดขวาเบียดเข้ามาแล้วนี่ครับจังหวะแก
เบียดนิดเดียวแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
โอ้พยายามจะกระชากเหลี่ยมแต่ไม่ลงครับ
เจอขึ้นมาแล้วเจอเข่าของส่วนเป๋

แล้วเติมด้วยเข่าครับจังหวะเข่าสุดท้าย
นี่ครับหักมาแล้วเสียบ
แดงได้ไป หนึ่งร้อยสิบ องศาไปนิดเดียวจะได้ซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว
แล้วก็มุมน้ำเงินนะครับได้ หนึ่งร้อย องศา
ทั้งคู่ได้รางวัลฮีโร่ไปคนละห้าพัน